เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยแม่เมาะจังหวัดลำปาง
ต้องออกมาชี้แจงค่ะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เมื่อช่วงเช้า
มีรายงานข่าวออกมาว่ามีสารเคมีอันตรายรั่วไหลที่โรงไฟฟ้าแห่งนี้
แล้วก็มีกระแสข่าวออกไปว่าสารเคมีที่รั่วไหลเนี่ย
มันคือก๊าซไฮโดรเจนไซยานาย แล้วมันอันตรายมากถ้าเป็นก๊าซนี้จริง
มันเป็นสารเคมีชนิดหนึ่งเอาเป็นว่าสูดเข้าไปดมเข้าไปตายได้
ใช่ค่ะทีนี้เนี่ยเขาก็ออกมาชี้แจงนะคะโดยที่เจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบค่ะ
นายประทีพันยกเจ้าหน้าที่หมวดความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน
เขาก็ลงไปดูนะคะเขาบอกว่ากรณีที่มีสื่อนำเสนอไปว่าตรงนี้เนี่ย
มันมีสายนายรั่วไหลไม่เป็นความจริงนะคะ
เพราะว่ากฟภไม่ได้นำสารเคมีนี้มาใช้
แต่ยอมรับว่าบริเวณจุดข้อต่อ
ใกล้กับใต้ถังที่เก็บกรดไฮโดรคอลิก
ซึ่งใช้ในการปรับสภาพน้ำมันรั่วค่ะ
แล้วมันก็ซึมออกมาเล็กน้อยลักษณะเหมือนกับน้ำหยด
กรดนี้เนี่ยพอถูกน้ำจะกลายเป็นไอ
พอลมพัดมามันก็กระจายไปกับลมแล้วก็มีกลิ่นฉุน
จุดตรงนี้เนี่ยคือบริเวณพื้นที่ก่อสร้างโรงไฟฟ้าทดแทนสี่
ซึ่งก็มีบริษัทเอกชนรับเหมาก่อสร้างอยู่

ต้องอบพยพพนักงานตรงนั้นเป็นร้อยคนเลย

ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็ชี้แจงเพิ่มเติมนะคะว่า

ก็คือต้องให้พนักงานที่ปฏิบัติงานออกไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัย

ตอนนี้พนักงานเข้าทำงานได้ตามปกติแล้วค่ะ
ไม่มีใครบาดเจ็บไม่มีใครได้รับอันตราย
แล้วก็กรดนี้ไม่ได้มีการรั่วไหลไปบริเวณภายนอกนะคะ
ยังอยู่ในที่ที่มีขอบกั้น
ไหลลงอยู่ที่กักเก็บถังด้านล่าง

ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังเร่งดำเนินการแก้ไข
ในส่วนรอยต่อที่มันรั่วอยู่อะค่ะ
แล้วก็บอกว่าข่าวที่ออกมาเมื่อช่วงสายเนี่ย

แล้วโรงไฟฟ้าแม่เมาะลำปางด้วยไง
คนก็ยิ่งหวั่นไหวกันอยู่ใช่ไหม

ชักเป็นลมอะไรไปเลยจากสารอันนี้อะไรอย่างนี้